ที่จังหวัดเพชรบุรีครับสาวพีอาร์ถูกนะฮะ
จ้างให้ไปชงเหล้าข้ามคืนข้ามคืนเสร็จปั๊บ
เช้าจะกลับอะสิจะ กลับปั๊บออกมาที่รถของตัวเองครับ ค่ะ
รถน่ะ สีหนึ่งแต่ทำไมมีสีอื่นมาอีกเพียบเลยล่ะครับ
สีน้ำเงินนะจริงสีน้ำเงินทะเบียนกรุงเทพ ถูกใครก็ไม่รู้
เอาสีน้ำที่ใช้ทาบ้านโอ้โหมันจะล้างออกแล้วนั่น
มันจะล้างออกหรือนั่น นะฮะเป็นสีขาวมาสาดใส่กระโปรงหน้ารถเธอ
ซุ้มล้อหน้าเกือบทั้งคัน เกือบทั้งคันว่างั้นเถอะนะครับ
ส่วนตรงกระจกหน้านะครับถูกดินทรายเทกองเต็มกระจกเลยนะ
ส่วนที่ประตูฝั่งนะฮะคนขับเนี่ยมีสีขาวเขียนข้อความหยาบๆคล้ายๆเลยนะ
นะครับนอกจากนี้นะครับล้อรถยังถูกปล่อยลมยางแบนตั้งแต่สี่ล้อเลย
นะฮะทำให้นางสาวเข็มจิราเธออายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวประจวบคีรีขันธ์
เธอเป็น พี อาร์ entertain ชงเหล้าเป็นเจ้าของรถคันนี้ตกใจและเสียใจนั่งร้องไห้อยู่ข้างรถแหละครับ
ตำรวจสภชะอำครับตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่สวนน้ำ ชัชพีไนท์พลาซ่า
ในหมู่บ้านชัชพีครับภู ภูวิลล่าซอยสี่นะฮะตำบลชะอำ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีครับพบว่ามีถังสีน้ำทาบ้านสีขาว
ถังเบลอเลยนะแล้วก็สีภายใน นะครับถูกใช้เกือบหมดหนึ่งถัง
ขวดเบียร์สองขวดลูกกลิ้งทาสีหนึ่งอันตกอยู่ใกล้กับรถห่างออกไปสิบเมตรฮะ
พบเพลิงพักเก็บวัสดุก่อสร้างอยู่ใกล้เคียงคาดว่าน่าจะเป็นที่ที่คนร้ายเนี่ย
เอาสีมานะครับแล้วก็เดินมาก่อเหตุนี่ครับเนี่ยฮะ
นางสาวหนิงเพื่อนของผู้เสียหายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะเธอเนี่ย
มากับเขมจิลาเขาแหละ จะมาชงเหล้า entertain ลูกค้าที่พักอยู่ที่บ้านภู
ตีห้าเสร็จงานจะกลับบ้านกันเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะ
จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่รถ นะครับก็ยังสภาพปกติอยู่
แต่ปรากฏว่ากำลังจะกลับ มาพบอีกทีรถยนต์ถูกสาด
สีซะแล้วครับทำให้เธองงมาก
ใครมาทำสาเหตุจากอะไรไปทำให้ใครโกรธ
คิดไม่ออกนะครับทำไมถึงทำกันขนาดนี้
ก็ช่วยกันพยายามล้างสีออกจากตัวถังรถครับ
แล้วกู้ภัยมาช่วยเติมลมยางให้เพื่อขับกลับบ้านฮะ

ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งหาหลักฐาน
และติดตามตัวคนร้าย มาดำเนินคดีครับ โอ้โฮค่ะ
โอ้โหต้องทำสีใหม่ไหมเนี่ยผมว่าต้องทำ
ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ